ประกาศจุฬาราชมนตรีเรื่องกำหนดวันที่หนึ่งของเดือนซาวานวันอีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ ศักราช หนึ่งพัน
ตามที่ได้ประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งของเดือนซาวานวันอิดเดียลฟิตรี ฮิจเราะห์ศักราช
ในวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั้น ปรากฏว่าในวันและเวลาดังกล่าวมีผู้เห็นดวงจันทร์
จึงขอประกาศว่าวันอีดิลฟิตริฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับวันพุธที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช
ประกาศณวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรี